ท่านผู้ชมครับดูความเคลื่อนไหวความคืบหน้าที่เกี่ยวข้องกับคดีของคุณแตงโมนิดากันหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
คือมีข่าวว่าเดี๋ยววันที่ ในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะฮะ
ทางสสเต้มงคลกิจนะจะแถลงเรื่องคดีของคุณแตงโมที่คุณแม่ตอนนี้ติดใจว่าเป็นการฆาตกรรม
ไม่ใช่ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายที่สพเมืองนนทบุรีส่งฟ้องไปยังอายการแล้ว
แล้วแม่จะเอาภาพศพคุณแตงโมมาเปิดเผยเพื่อให้เห็นพิรุษของการเสียชีวิตด้วย

นี่ทนายเดชากิติวิทยานันท์อดีตทนายแม่ ออกมาเตือนเลยนะครับ
บอกว่าให้ระวังเรื่องนี้เลยนะฮะอ้าวฟังทนายเดชาหน่อยนะครับ
ไม่เคยเห็นใครเลยครับที่เป็นพ่อเป็นแม่หรือเป็นที่ปรึกษากฎหมายนำภาพศพของผู้ตายเนี่ยมาแถลงข่าว
มันเป็นการเขาเรียกอะไรเป็นการกระทำละเมิดซ้ำ
มันเป็นเรื่องที่ไม่ไม่ไม่ควรนะครับเขาตายไปแล้วภาพเนี่ยมันไม่สวยงามไง
มันก็เป็นความผิดทางอาญานะฮะความผิดเกี่ยวกับดูหมิ่นเหยียดหยามศพนี่เป็นความผิดอาญา
มาตราสามหกหกทับสี่เนี่ยนะ อาญาแผ่นดินครับนะ มันเป็นอาญาแผ่นดิน
พนักงานสอบสวนก็ดำเนินคดีได้เลย คุณแม่ระวังนะครับ
เวลาเราจะปรึกษากฎหมายเนี่ยเราต้องปรึกษากับคนที่เขาจบกฎหมาย
ไม่ใช่จบวิศวะมันคนละอย่างกัน
ทีนี้ล่าสุดทนายเดชาเขาเพิ่งไปยื่นกับคณะกรรมธิการปปชของสภาที่มีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
เป็นประธานให้ตรวจสอบเรื่องการทำงานของสสเต้มงคลกิจ
ที่เหมือนกับโทรมาข่มขู่อะไรประมาณอย่างนี้ให้หยุดการพูดเรื่องคดีคุณแตงโม แล้วสสเต้บอกเดี๋ยวจะฟ้องกลับเหมือนกัน
ทนายเดชาไปพูดประมาณว่าศพต่อไปคือนายมงคลกิจเตรียมเผาได้เลยอะไรอย่างนี้
โอ้โหฟ้องกันไปฟ้องกันมายุ่งกันไปหมดเอาลองฟังทนายเดชาล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องของสสเต้หน่อยนะฮะ
ประธานชวนอีกเพิ่มเข้าไปอีก แล้วพี่ไม่กลัวอิทธิพลเขาเลยในเมื่อเขาเป็นถึงนักการเมืองแล้วตอนนี้เหมือนเครือข่ายเขามีทั่วประเทศแล้วก็แฟนคลับเขาที่เป็น เอฟ ซีมาอยู่ในเพจพี่อย่างเงี้ย ครับครับเออก็ผมกลัวผมเลยต้องไปกองปราบ แล้วผมได้แจ้งกับโฆษกตำรวจแล้ว อ่า
ว่าเรื่องนี้ต้องดูแลผมเพราะว่า ไม่รู้ว่านายมงคลกิจเนี่ย

ครอบครัวตัวนี้ผมก็หวาดภาวะเลยหมา
สสเต้ก็ไม่ใช่พ่อผมด้วยจะมาสั่งผม

ผมไปดูในทะเบียนบ้านแล้วชื่อพ่อผมไม่ใช่ในมงคลกิจ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่พ่อผมก็สั่งผมไม่ได้
ล่าสุดเราถามไปยังคุณแม่พนิดาคุณแม่คุณตังโมนะฮะ
เรื่องที่ว่าจะแถลงข่าวเรื่องพิรุธในคดี
แล้วจะเอาศพของคุณแตงโมศพลูกสาวมาเผยแพร่เนี่ย
คุณแม่บอกกับเรานะครับบอกว่าเรื่องนี้ให้สสเต้มงคลกิจตัดสินใจ
แต่แม่กับครอบครัวเองเนี่ยในส่วนของแม่เนี่ยมองว่าไม่เหมาะสม

แล้วก็มีการคุยกับทีมที่ปรึกษาทางด้านคดีแล้ว
ที่ทางสสเต้เขาตั้งมาให้
ซึ่งล่าสุดเนี่ยสสเต้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว

แจ้งทีมกฎหมายพิจารณาแล้วว่าไม่เปิดเผยภาพแตงโมหลังเสียชีวิต
เกรงว่าจะผิดปอาญามาตราสามหกหกทับสี่

ส่วนทางคดีเนี่ยกำลังรวบรวมเอกสารสำคัญ
ทั้งในส่วนของแม่แล้วก็คุณตังโม
เพื่อให้ทีมกฎหมายใช้ประกอบในการยื่นฟ้องเอง
ก็จะยื่นฟ้องเองนะฮะท่านผู้ชมครับ

แล้วบางแจ๊กไปเปิดเผยข้อมูลอะไรต่างนานานะครับ